ตั้งแต่เปิดรายการข่าวเที่ยงไทยรัฐมา
เราก็นำเสนอเรื่องของการเรียนออนไลน์

ส่งความคิดเห็นเข้ามาเรื่อยเลยนะคะ

บางทีลูกหลานมีสมาธิบ้างไม่มีสมาธิบ้าง
เปิดได้อ้าวแล้วทำไมโรงเรียนถึงเปิดไม่ได้ล่ะอันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อน
ทีนี้ในช่วงนี้เบรกนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการเรียนออนไลน์
วันนี้วันที่สองนี่ดูสิคะคือเรียนผ่านหน้าจอทีวี
บางคนไม่มีทีวีดูไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ต้องแก้ไขปัญหากันเองค่ะ
ซึ่งนี่เป็นคุณครูโรงเรียนบ้านท่าหลวงที่ตำบลท่าหลวงอำเภอพิมายที่นครราชสีมานะคะ
คุณครูเนี่ยลงไปที่บ้านเด็กเลยไปติดตามการเรียนการสอนที่บ้านเด็กค่ะ ครับ
แล้วแน่นอนคุณครูก็ได้รู้เลยว่าแต่ละบ้านเนี่ยปัญหาเขาแตกต่างกันออกไปนะ
ก็ใช้จังหวะนี้เป็นช่วงเวลาที่ครูได้ไปสำรวจปัญหาตามบ้านต่าง
เยี่ยมผู้ปกครองไปเยี่ยมนักเรียนด้วยนะฮะ
แล้วคุณครูก็บอกว่าเด็กนักเรียนบางคนเนี่ยนะบ้านไม่มีทีวีดูไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วย
เพราะว่าที่บ้านก็ฐานะยากจนทีนี้ทำยังไงล่ะครูก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ
ให้เด็กนักเรียนที่ไม่มีทีวีดูเนี่ยเอามานี่ลูกมาเรียนรวมกันที่บ้านเพื่อนที่เขามีทีวี
หนูจะได้เรียนหนังสือไปพร้อมกันนะแต่พอมาคำว่าเรียนรวมกันเนี่ย
คุณครูเขาก็คำนึงเรื่องของการเว้นระยะห่างเหมือนกันนะคะ
ก็ให้เด็กนั่งห่างกันอย่างน้อยเมตรครึ่งเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
คุณเชื่อไหมวิธีการนี้มันทำให้เด็กเนี่ยเขาชอบเขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ย
พวกหนูหรือว่าพวกผมเนี่ยยังมีเพื่อนนั่งอยู่แบบมองเห็นได้
ผมยังมีเพื่อนนั่งเรียนด้วยคือมันไม่เหงาอะ
เออมันไม่เหงาดีกว่านั่งอยู่คนเดียวที่บ้านอีก
แล้วบางคนเนี่ยนะที่ไม่ตั้งใจเรียนแต่พอมามีเพื่อนนั่งอยู่ด้วยเนี่ย
เขาตั้งใจเรียนมากขึ้นนี่ค่ะนี่คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของคุณครู
ก็เช่นเดียวกันกับที่ชุมชนแออัดริมทางรถไฟ
ย่านถนนรัตนวิบูรณ์ที่หัดใหญ่สงขลา
เด็กชุมชนแออัดแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
เขาก็ไปรวมกลุ่มกันเรียนออนไลน์ผ่านทีวีที่บ้านญาติ
ที่บ้านหลังนี้เนี่ยนะมีเด็กนักเรียนเขามานั่งเรียนกันเนี่ยห้าคน
มีทีวีอยู่เครื่องเดียวค่ะแล้วอยู่กันคนละชั้นด้วย
มีปห้า สองคนปหก หนึ่งคนปสอง สองคนแต่มันก็ไม่เกิดปัญหานะ
เพราะว่าเขาแบ่งเวลาการเรียนตามช่วงที่มีการถ่ายทอดของแต่ละชั้น
แล้วเวลามาเรียนรวมกลุ่มกันแบบนี้เด็กบอกไม่น่าเบื่อค่ะ
สนุกขึ้นมันอาจจะไม่สนุกเท่าเรียนในห้องเรียนแต่มันก็แทนกันได้
สมมุตินะ เพื่อนคนไหนที่ยังไม่ถึงเวลาถ่ายทอดของตัวเองเนี่ย
กลายเป็นว่าได้นั่งเรียนดูถ่ายทอดของเพื่อนคนอื่นไปพร้อมกันด้วย
เด็กปห้าบางคนกำลังรอเรียนของตัวเองอยู่ใช่ไหม
ปหกเรียนไปก่อนเด็กปห้าก็ได้ดูเนื้อหาของปหกไปด้วย
แล้วเด็กบอกว่ามาเรียนทุกวันแบบนี้ไม่เบื่อค่ะ
เรียนกันหลายคนจะตั้งใจเรียนบางคนก็บอกว่า เรียนออนไลน์เนี่ยสนุกนะ
ไม่เบื่อเลย แต่บางวิชาก็ยากยาก อันนี้เป็นความคิดของเด็กๆนะคะ ที่สงขลา ครับ
ไปดูที่ขอนแก่นกันหน่อยค่ะ
ที่ขอนแก่นเนี่ยคุณครูมาคพรก้านพลูเป็นคุณครูโรงเรียนกัลยานวัฒน์
เขาก็มีการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ในกลุ่มวิชาภาษาต่างประเทศ
ภาษาญี่ปุ่นอันนี้เพิ่มเติมจากวิชาพื้นฐานที่กระทรวงเขาให้จัดการเรียนการสอน
ปัญหาคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนก็เจอแบบนี้
ล็อกอินเข้ามาในห้องเรียนไม่ได้
แล้วพอเรียนปุ๊บเนี่ยบางคนกล้องที่บ้านใช้งานไม่ได้
แต่ไมค์ยังสื่อสารตอบโต้ได้อยู่
คือถ้าบางโรงเรียนมีโปรแกรมนี้มันก็ดีนะตอบโต้กันได้นะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ปัญหาอย่างที่บอกไง
มีกล้องที่กล้องแต่ว่าเปิดไม่ได้แต่ไมค์เปิดได้
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยนะกล้องใช้งานได้แต่ไมค์ไม่ได้

คุณครูบอกว่าการเรียนการสอนแบบออนไลน์มันก็ท้าทายครูผู้สอนเหมือนกัน
แม้ว่าจะมีปัญหาช่วงแรกแต่ก็มีการวางแผนจะนัดเรียนกันหลังเลิกเรียน
เป็นการทบทวนให้นักเรียนที่เรียนไม่ทันต่อไปด้วย
นี่เอาจริงคุณครูเขาก็ต้องปรับตัวนะเพื่อนที่ฉันครุศาสตร์ทั้งหลายแหล่เนี่ย
บอกว่าตอนนี้ต้องพยายามว่าเราจะสอนออนไลน์ยังไงทำยังไงให้เด็กเขาสนใจ
เพราะว่าคุณครูไม่ได้อยู่ข้างหน้าเด็กแล้วไงแต่ต้องดึงความสนใจจากเด็กให้ได้

แอบเข้าไปดูตารางเรียนออนไลน์วันนี้นะฮะตามทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ย
ถ้าเป็นเด็กอนุบาลหนึ่งวันนี้ได้เรียนวิชาจิ๋วซ่านักประดิษฐ์แล้วก็พลเมืองเด็กนะฮะ
อนุบาลสามเรียนแค่ใจอยากทำแล้วก็เรียนอีกเรื่องหนึ่งนะ
เงินทองต้องวางแผนนี่อนุบาลสาม ใช่

เออนะฮะส่วนปหนึ่งหรือว่ามต้นมปลายก็เรียนตามหลักสูตรวิทย์คณิตอะไรนี่แหละนะครับ